กลับมาช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
คนร้ายอายุสิบเก้าปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์

ลักษณะพฤติกรรมของเขาก็คือพยายามที่จะหาเหยื่อเป็นผู้หญิง
แล้วก็ถีบมอเตอร์ไซค์ของเหยื่อให้ล้มลง
แล้วลากเหยื่อไปในป่าละม้อข้างทางไปข่มขืน

แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นเหยื่อล่าสุด
ก็คือน้องนักเรียนหญิงชั้นมสามนะคะ

เตอร์ไซค์ล้มหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ถีบ
แล้วก็น้องก็โดนข่มขืนด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
อุตส่าห์ใจดีพาน้องไปส่งที่บ้านด้วยค่ะ
แต่น้องตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น

คุณพ่อคุณแม่ก็เลยพาน้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งเป็นตำรวจจากสพห้วยหลวงนะคะ
ที่สุดแล้วก็สามารถนั่งหน้าสลอนแบบนี้นะ

นายธนวัฒน์ลีศรีหรือว่าแก้วอายุสิบเก้าปี

หลังจากที่ไปก่อเหตุดังกล่าวบนถนนบ้านเหลา

อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกลางดึกที่ผ่านมา

หลังจากที่นายคนนี้นายแก้วมาส่งน้องเสร็จปุ๊บ
ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
น้องเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองกับเพื่อนเนี่ย
ไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนในตัวเมืองอุดรธานี
กระทั่งเวลาสักประมาณสามทุ่ม
เพื่อนไปดูหนังที่ห้างสรรพสินค้า
ตัวเองก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านคนเดียว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่นายธนวัฒน
ก็คือนายแก้วคนก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีแดง
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาประกบด้านข้าง
แล้วก็ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของน้องจนรถของน้องล้มลง
จากนั้นนายแก้วนายธนวัฒน์ได้ลากตัวน้อง
เข้าไปในป่าละเมาะข้างทางห่างจากถนนสักประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็ชกไปที่บริเวณท้องของน้อง
ทำให้น้องไม่มีแรงที่จะขัดขืน
หลังจากนั้นลงมือข่มขืนสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้ง
เสร็จปุ๊บข่มขู่น้องด้วยนะบอกว่าห้ามเลยนะ
ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร
เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบไปส่งน้องที่บ้าน
ที่สุดแล้วน้องก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่ฟัง
แล้วก็พ่อแม่ก็เลยพาน้องมาแจ้งความกับตำรวจ
ต่อมาตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายธนวัฒน์คนก่อเหตุได้
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนอุดรธานี
น้องบัวลำพูตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานี
แต่ตอนนั้นเนี่ยแม่ก็ยังปากแข็งนะไม่ยอมรับสารภาพ
กระทั่งผู้เสียหายมาชี้ตัวถึงโรงพักที่สุดแล้ว
ก็ต้องยอมจำนวนเนี่ยนะยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงค่ะ
นายธนวัฒน์เนี่ยยอมรับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เพิ่งกลับจากทำธุระที่ตำบลหนองฮาย
แล้วก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แต่ระหว่างทางขี่สวนกับน้องผู้เสียหายพอดี
โอ้โหเห็นว่าน้องเนี่ยหน้าตาดีทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศค่ะ
ก็เลยตัดสินใจวกรถกลับไปขี่ตามประกบรถน้อง
แล้วก็ใช้เท้าค่ะถีบรถน้องให้ล้มลง
หลังจากนั้นก็ลากน้องเข้าป่าไปสำเร็จความไคร่
รถจอดอยู่ไหนทั้งสองคันเลยบอก

ห่างจากหมองเขาจอดรถหลาย
ประมาณ
เท่าไหร่ก่อน ห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรน้องเขาขับ
ขืนบ่ เที่ยแรกขัดขืน ขัดขืนเฮาได้
ตีท้องตีเพิ่นเนาะ เทียเอากำปั้น
อยู่ปกติเหรอ ใช่ครับ อ๋อฟัน

นี่เฮาอั่นข่มขืนน้องเขาแล้วเหรอบัดนี้เฮาอั่นกักตัวน้องเขาไว้โดนบัด
ห้าทุ่มแต่ว่าตอนเหตุเกิดนี่ประมาณสามทุ่มบ่ที่เขาเอาน้องเขาเข้าไปเนาะ

น้องผู้หญิงตัวเล็กมสาม สิ ใช่สู้ สู้ไม่ได้จริงนะคะแล้วหลังจากข่มขืนเสร็จแล้วมีกักขังไว้ด้วยนะ
ตรงจุดนั้นแหละคือก่อเหตุสามทุ่มกว่าจะปล่อยน้องกลับบ้านในห้าทุ่ม
โอ้โหสองชั่วโมง แล้วจะบอกว่าพฤติกรรมของนายธนวัฒน์เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะแสบมาก ใช่
ก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจจากสภ.ห้วยหลวงบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาก็ตระเวนขี่รถมอเตอร์ไซค์
พยายามทำแบบนี้เนี่ยกับนักเรียนหญิงมาแล้วสามคน ครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ
นายธนวัฒน์จึงขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมาเพื่อหาเหยื่อรายใหม่
จนกระทั่งมาก่อเหตุกับน้องผู้หญิงที่เป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาคือข่มขืนกระทำชำราวหญิง
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนโดยใช้กำลังประทุษร้าย
พร้อมกับฝากเตือนผู้ปกครองบอกว่าอย่าให้ลูกสาวเดินทางตามลำพังในเวลากลางคืน
เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นก็มุมหนึ่งก็มองเป็นเรื่องของอุทาหรณ์ได้นะคะ
ถ้าจุดนั้นเป็นจุดเสี่ยงนะคะเช่นมีความมืดไม่มีไฟ
ถนนข้างทางเนี่ยมีต้นไม้สูงก็อยากฝากตำรวจแล้วกัน